มันต้องยิ่งใหญ่กันหน่อยนะครับเพราะกว่าแปดปีที่เรารอคอยในการเลือกตั้งท้องถิ่นแบบนี้
เลือกนายกอบตเลือกสมาชิกสภาอบตไปทำงานในการรับใช้ประชาชนในเขตพื้นที่นะครับ
วันนี้เขาเปิดครูหากันตั้งแต่แปดโมงเช้า
ดังนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในคูหาต่างกันด้วยนะครับ
แล้วก็สรุปรวบรวมเรื่องของการเลือกตั้งครั้งนี้ซะหน่อยนะฮะ
นี่ครับหลังเปิดหีบให้เลือกนายกอบตและสมาชิกสภาอบตหรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบล
เราพาคุณผู้ชมไปที่อบตบึงพระอำเภอเมืองพิศนุโลกนะครับ
ที่หน่วยเลือกตั้งในสาราการประเรียนวัดพิกุลวราบราม สามคูหาครับ
มีประชาชนมารอหย่อนบัตรกันอย่างคึกคักมากันตั้งแต่เช้าแล้วครับ
หลังจากตรวจสอบรายชื่อบนบอร์ดเรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่ได้เขียนหมายเลขลำดับการใช้สิทธิ์ลงคะแนนให้กับผู้มาลงคะแนน
แล้วก็มีการตรวจคัดกรองเชื้อโควิดสิบเก้าอันนี้สำคัญมาก
ตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ก่อนจะเข้าคูหาใช้สิทธิ์กันนี่สื่อมวลชนถ่ายได้แค่นี้
ส่วนการทำหน้าที่ในครูหาเป็นหน้าที่ของท่านครับประชาชนทุกคนนะครับ
พาไปดูที่กำแพงเพชรกันหน่อย
หน่วยเลือกตั้งของอบตวังไซอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
หีบมาตั้งแต่เช้าแปดโมงเช้าตามเวลาพร้อมกันทั่วประเทศแล้วครับ
ยังมีประชาชนมาใช้สิทธิ์ไม่มากนักนะครับ
เพราะว่าอะไรคุณคือในหมู่บ้านเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นคลัสเตอร์ใหม่ ยี่สิบสี่ ราย
แล้วก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
ก็วางมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดนะครับ
ตั้งแต่ทางเข้าถึงทางออก
แล้วก็ในช่วงสี่โมงเย็นก่อนปิดหีบหนึ่งชั่วโมงเนี่ย

มาร่วมใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้

เดินทางมาควบคุมดูแลผู้เสี่ยงสูงลงคะแนนครั้งนี้ด้วย
แต่ละพื้นที่ก็ต้องมีมาตรการที่ต่างกันด้วย

เพราะว่ามันมีผู้สัมผัสเสี่ยงผู้ถูกกักตัวอะไรอย่างนี้
แต่เขาต้องการจะใช้สิทธิ์ไงคุณนะ

ผู้สมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้คุณ
สูงสุดเป็นประวัติการครับ
จากอบต ห้าพันสามร้อย แห่งทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัด
มีผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบตทั้งสิ้นเนี่ยนะครับคุณ
เพื่อที่จะเลือกนายกอบตกี่คนรู้ไหมฮะ

สัดส่วนการแข่งขันอยู่ตรงนี้ฮะ สองจุดสามต่อหนึ่ง
คุณ สองจุดสาม แข่งเพื่อไปชิงตำแหน่งเดียว
ส่วนนี้สำหรับคนที่สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.

เพื่อไปชิงตำแหน่งสมาชิกสภาอบตทั่วประเทศ

สัดส่วนการแข่งขันอยู่ที่ สองต่อหนึ่ง

ดังนั้นนะครับการจะเข้าคูหาเลือกตั้ง
อย่าลืมคุณผู้ชมจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบ

ใบสีแดงคุณมลฤดีบอกไปแล้ว
ว่าใบสีแดงใช้ในการเลือกตั้งนายกอบต.

เป็นสมาชิกสภาอบตนะคะ
ก็อย่าลืมนะฮะสัดส่วนการแข่งขันก็ค่อนข้างสูงนะครับ
แต่ว่าทางกรกตเขาตั้งเป้าไว้
จะมีประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง
มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะผลการสำรวจ สี่สิบสอง จังหวัด
สำรวจความคิดเห็นประชาชนประชาชนร้อยละ
ยืนยันว่าจะเข้าครูหาใช้สิทธิ์นะครับ
ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดตราดกันบ้างนะฮะ

ค่ะใช่ก็เนี่ยการเปิดหีบเลือกตั้งอบต.
ที่เขตตำบลวังกระแจที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ

คือคนมารอกันตั้งแต่ก่อนเปิดหีบแปดโมงอีกคุณสืบสกุล
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเว้นวักกันไปแปดปีใช่ไหม
ทีนี้รอบนี้คนก็เลยสนใจออกมาเลือกตั้งกันเพียบเลยนะคะครับ

สุราธานีกันหน่อยละกันลงใต้ไปดูค่ะ
หน่วยเลือกตั้งศาลาบ้านป่าอ้อยหมู่
ที่ตำบลโมถ่ายอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีเนี่ยนะคะ
นายเอื้อยช่วยเอื้อหรือว่าคุณทวดเอื้อนอายุร้อยห้าปี
คุณทวดเอื้อนไม่นอนหลับทับสิทธิ์นะคะ
ให้เหรนพามาให้ครอบครัวพามาที่หน่วยเลือกตั้ง
คือตื่นตัวมาตั้งแต่ก่อนแปดโมง

เดินมาด้วยนะคะเนี่ยค่ะมาใช้สิทธิ์เนี่ยก่อนแปดโมงอีกค่ะ

ร้อยอ่าร้อยห้าปีนะคะ นี่นี่ คุณทวดแข็งแรงจัง
คุณทวดบอกว่ามีอายุร้อยมามีอายุมาร้อยกว่าปีเนี่ย

วันนี้มาเลือกตั้งดีใจที่มาใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนคนไทย
แล้วดูสิคุณคุณทวดก็ยังแข็งแรงนะยังเดินได้เนี่ย
มารับบัตรนี่เซ็นก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยนะ
เอาไม้บรรทัศน์มาวางให้คุณทวดเซ็นตรงนี้เลย
แต่คุณทวดเนี่ยเดินได้แข็งแรงจริงนะครับ
เชื่อแน่ว่าจะมาเลือกตั้งทุกครั้งที่มีในพื้นที่ด้วยนะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศที่รวบรวมมาให้ได้เห็นกันนะคะ
ปีนี้การเลือกตั้งครั้งนี้ในรอบแปดปีนี้นะคะ
ประชาชนตื่นตัวกันมากในการเข้าคูหาเลือกผู้นำท้องถิ่น